กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะสิริกัญญาตันสกุล
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะปีนี้เป็นปีหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ
ของเศรษฐกิจของประเทศนี้นะคะหลายท่านพูดไปเยอะแล้วนะคะ
เกี่ยวกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศ
เพราะฉะนั้นงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประเทศ
เช่นเดียวกันค่ะว่าเราจะได้ไปต่อหรือว่าเราจะพอแค่นี้
เราจะพาคนกลุ่มใหญ่ของประเทศให้โผล่ขึ้นเหนือน้ำ
เพื่อขึ้นมาหายใจได้เหมือนกับคนกลุ่มเล็ก
ที่ตอนนี้เขาไหว้เข้าฝั่งไปได้แล้วผ่านมรสุมเศรษฐกิจนี้ไปได้แล้ว
ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละค่ะ

ยังคงเป็นเพราะว่าปีนี้จะเป็นงบปีสุดท้ายของรัฐบาลนี้ด้วย
อาจจะใช้ได้ไม่ถึงเต็มนะคะดิฉันไม่รู้ว่าจะได้ใช้กี่เดือน
แต่ว่าก็จะแชร์กันระหว่างรัฐบาลชุดปัจจุบันและรัฐบาลชุดต่อไปนะคะ
และยังไม่พอค่ะถ้าหากว่าร่างนี้ผ่านไปได้
งบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีผู้จัดทำ
โดยที่มีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกเช่นเดิมนะคะ
ฉันเลยไม่แปลกใจค่ะวันนี้ทั้งสสทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาล
ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างกับงบประมาณฉบับนี้
นะคะ หลายท่านก็ไม่พอใจนะคะแม้ว่าจะเป็นสสทางฝั่งรัฐบาลเอง
ก็ยังมีการลุกขึ้นมาท้วงติงในหลายเรื่อง
แต่พอฟังทางท่านรัฐมนตรีชี้แจงเนี่ย ก็ ต้องผิดหวังค่ะ
เพราะว่าหลายเรื่องนะคะที่สสพูดกัน
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาค่าครองชีพของแพงน้ำมันแพงปุ๋ยแพงเงินเฟ้อ
ท่านรัฐมนตรีบอกอ๋อมันเป็นเพราะสงคราม
มันเป็นเพราะโควิดนะแล้วมันก็เป็นกันทั่วโลก
แต่พอราคาสินค้าเกษตรราคาขึ้น
ทั้ง ราคายางพาราราคาปาล์มราคาข้าวโพด
ท่านรัฐมนตรีบอกอ๋ออันนี้เป็นผลงานของผมเอง
ซะอย่างนั้นนะคะทั้งที่ราคามันก็ขึ้นทั่วโลกเหมือนกัน
นะคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะที่ฉันจะขอใช้เวลาสักครู่
เพื่อเกริ่นถึงเรื่องของปัญหาโครงสร้าง
งบประมาณที่มีอยู่ในปัจจุบันอีกสักครั้งหนึ่ง
แปดห้า ล้านล้านที่เราพูดซ้ำๆซ้ำๆกันมาทุกๆครั้ง
มันมีปัญหาตรงที่มันมีงบที่ตัดไม่ได้เยอะกว่างบที่มันจะเพิ่มได้
งบที่ตัดไม่ได้มันคืองบอะไรบ้าง
มันคือรายจ่ายบุคลากร สี่สิบ
มันคือเงินที่จะต้องไปใช้หนี้
มันคือเงินที่จะต้องไปอุดหนุนอปท.
ซึ่งต้องเป็นไปตามกฎหมายพรบกระจายอำนาจ
มันคือสวัสดิการตามกฎหมายที่คุณตัดอะไรไม่ได้อีกแล้ว

มันคือภาระผูกพันที่เราได้ก่อหนี้ไปแล้วเมื่อในอดีตและเราจะต้องกลับมาตามใช้
ย้ำอีกครั้งว่าก้อนตรงกลางสีส้มคืองบที่ตัดไม่ได้หรือตัดได้ยากมาก
รายจ่ายบุคลากรอย่างเงินเดือนข้าราชการมันตัดไม่ได้อยู่แล้ว
เบี้ยหวัดบำเน็ตบำนานข้าราชการมันตัดไม่ได้ค่ะ
เงินอุดหนุนอปทมีแต่จะต้องเพิ่มค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเป้าหมาย
สวัสดิการตามกฎหมายก็ต้องทำต้องมีแต่จะเพิ่ม
ภาระผูกพันนะคะก่อหนี้ผูกพันไปแล้วเซ็นสัญญาโครงการไปแล้วก็ตัดไม่ได้
มันเป็นปัญหาเพราะว่างบที่มันตัดไม่ได้นี่แหละค่ะที่มันเยอะเกินไป
แต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก็มีอยู่แค่ต้องเพิ่มแท่งสีเทาให้มันสูงขึ้น
หรือว่าลดก้อนสีส้มซึ่งเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ในระยะสั้นและต้องทำในระยะยาว
เพิ่มก้อนสีเทานะคะรายได้ ตัวงบประมาณให้มันสูงขึ้นก็อาจจะต้องทำการจัดเก็บรายได้จากภาษี
ที่วันนี้เรายังลดหย่อนมากเกินไปนะคะหรือว่าจัดเก็บภาษีทรัพย์สินต่างๆ
อาจจะไม่ได้กระทบกับคนจำนวนมากของประเทศ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการปรับรายจ่ายบุคลากร
เรากำลังพูดถึงการลดขนาดของกำลังคนภาครัฐ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกเองว่าผมเป็นคนสั่งให้ตัดเอง
ทราบไหมว่าปีนึงอัตราค่าราชการเนี่ยมันหายไปกี่อัตรา
มันไม่ถึงพันจากสองล้านอะ
แล้วเมื่อไหร่เราจะสามารถที่จะปรับโครงสร้าง

ส่วนราชการที่ไม่ได้มีความจำเป็นอีกแล้วอีกต่อไป

หรือว่าระมัดระวังในการใช้จ่ายหนี้ก้อนใหม่

ภาระผูกพันเนี่ยตัดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ

ก็ของขอย้ำนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังพูด
เราไม่ได้จะบอกว่าเราจะปรับลด
บำเหน็จบำนานข้าราชการเลยแม้แต่น้อย
นะคะ ถ้าดิฉันจะขอ ฝาก เอ่อเรื่องไปนะคะ
ฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เพราะว่าตัวอย่างที่ที่ฉันนำมา
ก็มาจากกรุ๊ปไลน์ของข้าราชการการเมืองเนี่ยค่ะ
ที่เป็นที่ปรึกษาของท่านรัฐมนตรี
ได้มีการส่งข้อความแบบนี้

มีแต่จะบอกให้มาคุยกันว่าเราจะหาทางออกกับประเทศนี้อย่างไร
ไม่เคยบอกว่าจะ ข้าราชการแต่ละคนได้รับบำเหน็จบำนาญ
ต้องทำงานไม่มีบอกเลยว่าจะต้องไปตัดไปลดอะไรเลย
ข้อความนี้ส่งมาจากคนชื่อภาษาอังกฤษดิฉันอ่านไม่ถนัด

ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ฝากท่านรัฐมนตรีช่วยด้วยค่ะ
ค่ะท่านประธานอย่างที่บอกไปว่ามันเหลืออยู่น้อยแล้วนะคะ เก้าแสนสามหมื่น ล้านบาทแล้วมันต้องแบ่งต้องแย่งต้องช่วยต้องต้องต้องแบ่งกันสี่ร้อยกว่าหน่วยงานเนี่ยมันทำให้
เราเห็นเบี้ยหัวแตกเต็มไปหมด เราก็เลยได้ยินเสียงสสพูดตลอดสามวันนี้ว่า

งบอันนั้นก็น้อยเกินไปไม่ให้ความสำคัญกับอันนั้น

นะคะแล้วมันยังมีระบบของมือใครยาวสาวได้สาวเอาอีก

มันไม่ได้กระจายมันไม่ได้คำนึงถึงความคุ้มค่า

ท่านนายกสารภาพเองบอกว่า
ถ้าสสมาขอผมก็ให้
ไม่มีเรื่องที่รักมักที่ชังด้วยนะ
สรุปแล้วเราไม่ต้องดูแล้วว่าโครงการไหนคุ้มค่าไม่คุ้มค่า
เพียงแต่ว่าใครเข้าถึงตัวนายกได้ก็ขอโครงการได้

เราจะอยู่กันแบบนี้จริงใช่ไหมคะ
ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างงบประมาณ
มันทำให้ดิฉันเองเนี่ยต้องพยายามหาต้นตอ

พวกคุณก็พูดแต่เรื่องที่คุณอยากที่จะพูด
เรื่องที่คุณบอกคิดว่าเป็นปัญหา

สิ่งที่รัฐบาลทำไว้แล้วหรือว่าเตรียมไว้แล้วเนี่ยมันมีเป็น
ประยุทธ์ดูนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยนโยบายนโยบายต่าง
ขอย้อนไปจากที่ที่ฉันได้ศึกษาคำแถลง มอบนโยบายของนายกรัฐมนตรี
ที่มักจะมอบกันในเดือนธันวาคมปีเดือนธันวาคมของทุกปี
เพื่อที่จะเป็นการกำหนดนโยบายของการทำงบประมาณในปีต่อไป
อย่างเช่นงบปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะไปมอบกันตอนเดือนธันวาคมปี หกสี่
มาดูกันค่ะของปีหกสามค่ะพูดว่า ขอ keyword เลยแล้วกันนะคะเพื่อสั้นๆ
ต้องดูยุทธศาสตร์ชาตินะคะแล้วก็แผนต่างๆต้องดำเนินภารกิจให้สอดคล้องกับนโยบายสำคัญเร่งด่วนนะคะ
ตอนนั้นเนื่องจากว่างบออกช้านะคะแล้วก็เป็นรัฐบาลใหม่
ให้ความสำคัญกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดทำงบประมาณให้ครอบคลุมทุกแหล่งเงิน
เอาเงินนอกงบประมาณมาใช้ด้วยแล้วก็ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะห้าเรื่อง
มาดูของปีหกสี่ค่ะ เหมือนกันเป๊ะค่ะ มอบนโยบายเหมือนเดิมเป๊ะนะคะ
มีแต่คำวีคีเวิร์ดกลับมาอีกคำเดียวเพิ่มขึ้นเท่านั้นก็คือ
คำว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะซึ่งปรากฏแค่ตอนแถลงนโยบายนะคะ
อภิปรายเรื่องนี้มาดูของปีหกห้ากันค่ะของปีหกห้าเนี่ยเป็นปีที่งบประมาณรายจ่ายเนี่ย
ต่ำมากนะคะ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนะคะ แทบจะเหมือนเดิมค่ะ
เพียงแต่ว่างบมันขาดแคลนนะคะก็เลยต้องเอาเรื่องของการประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพ
ขึ้นมาเป็นอันดับต้นแล้วก็ปีนั้นก็เป็นปีเดียวกันที่
มีปัญหาเรื่องของงบลงทุนไม่ไม่ไม่เท่ากับการขาดดุลงบประมาณนะคะ
ทำให้ยิ่งต้อง เร่งเพิ่มการลงทุนต่างๆจากเงินนอกงบประมาณ
มาดูปีหกหกค่ะปีหกหกเพิ่มมาสองเรื่องค่ะ
เรื่องแรกก็คือน้อมนำแนวทางพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เพิ่มข้อสองด้วยค่ะให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า
ส่วนข้อที่เหลือเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะสี่ปีพูดเหมือนเดิมเป๊ะนะคะ

ข้อแรกขอไปที่เรื่องของการประเมินผลสำเร็จของการดำเนินงานก่อนค่ะ
ว่าสามารถส่งผลสำริดให้เกิดตามเป้าหมายหรือไม่นะคะ
ก็ยกตัวอย่างมาสัก ไม่กี่ตัวอย่างนะคะ
ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของแหล่งน้ำสำรองเพื่อระบบประปานะคะ
แท่งสีขาวๆเนี่ยจะโชว์ว่าเป้าคืออะไร
แล้วแท่งสีส้มคือผลการดำเนินงานเป็นยังไง
ปีหกสามค่ะ ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำแหล่งน้ำสำรอง
เพื่อระบบประปาให้ครัวเรือนหนึ่งแสน
ครัวเรือนทำได้จริง สามพัน
พอปีหกสี่ค่ะตั้งเป้าไว้ หกหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ

แต่ว่าปีต่อๆไปก็ยังจะคงตั้งเป้าไว้สูงอีก

ไปต่อค่ะที่พื้นที่รับประโยชน์จากแหล่งน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ

ก็เหมือนกันค่ะสองปีทำได้ไม่ถึงครึ่ง
แล้วก็ยังขอเอ่อก็ยังตั้งเป้าสูง
ต่อเนื่องอีกสองปีทั้งปีหกห้าแล้วก็ปีหกหก
เนี่ยค่ะที่นายกบอกว่าทำไมไม่ไปดูทำไมไม่ไปดูก็ดูดูแล้วค่ะก็เลยต้องผิดหวังแบบนี้ค่ะ
เวลาที่นายกมาพูดว่าผลงานมีอะไรบ้างเนี่ยก็ชอบพูดแค่ว่าปีนี้มีอะไรเพิ่มปีนี้ทำอะไรบ้าง
แต่ไม่เคยเอาไปเทียบกับเป้าให้เราดู ว่ามันสำเร็จหรือว่า ตกเป้านะคะ
อย่างเมื่อครู่ก็มาพูดเรื่องของการก่อสร้างถนนบอกว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตร
แต่พอไปเช็คแล้วเนี่ยตั้งเป้าไว้ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรก็คือไม่สำเร็จนะคะแบบนี้
สร้างรางรถไฟบอกว่าเพิ่มมาสองร้อยกิโลเมตรแต่ตอนมาแถลงกับสภาตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน กิโลเมตรแบบนี้เรียกตกเป้านะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ยุติธรรมนะคะเพราะว่ามันมีโควิดไงคะมันมีโควิดก็ทำให้การสร้างการ จัดซื้อจัดจ้างการจ้างเหมาผู้รับเหมาอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้นะคะ
วันนี้มีหลายท่านพูดเรื่องนี้แล้วแต่ไม่มีใครพูดถึงเป้าแบบที่ดิฉันพูดนะคะ
เขาก็ขอพูดหน่อยว่าตั้งเป้าไว้อย่างทะเยอทะยานมากนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นอันดับเนาะมันยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ
ตั้งเป้าไว้ว่าจะอยู่ที่อันดับห้าสิบ ของจริงอยู่อันดับ
ทุกวันนี้นะปีหกสี่เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งร้อยสี่
แต่ว่าปี หกห้า ก็ยังจะตั้งเป้าไว้ที่อันดับ ห้าสิบ
ปี หกหก ก็ยังตั้งเป้าไว้ที่อันดับที่
แต่ก็ไม่เคยถึงเป้าแบบนี้เนี่ยมันควรจะต้องพิจารณาตัวเองหรือเปล่า
ระหว่างคนสั่งกับคนทำเนี่ยดิฉันไม่รู้ว่าใครควรจะต้องไปก่อนกันนะคะ
มันมีอีกหลายตัวชี้วัดนะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอามาแต่ตัวที่มันตกเป้า
แต่ว่ายังบอกว่าตัวที่ตกเป้าเนี่ยคือเป็นตัวที่ตีตัวชี้วัดดี
มีตัวเลขที่มันสามารถวัดได้ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ปริมาณเป็นเอาท์พุตอย่างเดียวเท่านั้น
แต่มันก็ยังดีกว่าอีกตัวชีวัตรหลายตัวนะคะ
โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมเนี่ยชอบตั้งแต่เรื่องที่มันเป็นร้อยละของความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงเป้าเป๊ะไม่มีเศษทศนิยม
ฉันไม่รู้ว่าร้อยละของความสำเร็จเนี่ยมันเอาอะไรมาคำนวณนะคะ พอ
ไปไปต่อค่ะก็อาจจะไม่ยุติธรรมเนาะเราก็หยิบมาเฉพาะอันตัวที่มันอาจจะดูแย่หรือเปล่านะคะ
ทีนี้ก็ไม่รู้จะไปหาตัวไหนอะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
เล่มนี้ที่เป็นเรื่องของการประเมินผลเนี่ยมันมันเยอะมาก
ตัวชี้วัดเฉพาะของระดับกระทรวงเนี่ยก็เยอะมากแล้วนะคะ
แต่ที่ตกใจกว่าค่ะขอหน้าต่อไปนะคะ แผนต่างๆก็ยังมีตัวชี้วัดอีกมากมายค่ะ
ประเทศนี้มันเป็นประเทศของแผนและตัวชี้วัดจริงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแผนแม่บทนะคะของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมี ยี่สิบสาม ฉบับ สามสิบเจ็ด เป้าหมาย สามสิบเก้า ตัวชี้วัดค่ะ
แล้วก็ยังมีแผนแม่บทระดับย่อยอีก แปดสิบห้า แผน หนึ่งร้อยสี่สิบ เป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตัวชี้วัดค่ะ
แล้วก็แผนการปฏิรูปประเทศนะคะที่ยังอยู่ยังอยู่ในคำแถลงของนายกด้วย
ทั้งที่มันควรจะต้องหมดอายุไปแล้วของปีนี้นะคะ
มีสิบสามด้านสามสิบสี่เป้าหมายสี่สิบสามตัวชี้วัดค่ะ
แผนพัฒน์ฉบับสิบสามกำลังจะออกแล้วนะคะก็เริ่มบอกแล้วว่าต้องทำตามนะคะ
มี ห้า เป้าใหญ่ สิบสาม หมุด หนึ่งร้อยสิบหก ตัวชี้วัดค่ะ
แล้วก็ยังมีนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ สิบเก้า เป้าหมาย สี่สิบสอง ตัวชี้วัดค่ะ
มีแผนปฏิบัติราชการอีกที่ต้องไปทำตัวชี้วัดกับกพรอีกไม่รู้กี่ตัวนะคะ
เป็นทุกทุกระดับเป็นระดับกรมด้วยสำนักงบประมาณทำข่าวคาดแดงก็ให้ทุกหน่วยงานทุกกรมเนี่ย
ต้องมีตัวชี้วัดอีกเช่นเดียวกันประเทศนี้มันเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยตัวชี้วัดจริงๆ
ไม่รู้จะเลือกตัวไหนมาโชว์ให้ดูว่าผลสำลิดเป็นยังไง
ขอไปที่ตัวแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติแล้วกันค่ะหน้าถัดไปค่ะ
เนี่ยค่ะสีเขียวเนี่ยคือตัวชี้วัดของแผนแม่บทที่ผ่านเป้า
ส่วนตัวสีเหลืองลงมาเนี่ยคือตัวที่ตกเป้านะคะ
เป้าหมาย ผ่านแค่ สามสิบเก้า ตกเป้า หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวนะคะ
ก็เท่ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบจะมีส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่สำเร็จนะคะ
แล้วก็ที่สำเร็จเนี่ยเป็นส่วนน้อยนะคะ
ดิฉันก็ พยายามอยากรู้นะคะว่าตัวชี้วัดที่แผนแม่บทระดับย่อยเนี่ยเอามาวัดนี่มันมีอะไรบ้างนะ

ระบบติดตามแล้วก็ประเมินผลแห่งชาติของสภาพัฒน์ที่คอยติดตามเรื่องนี้อยู่
แต่พอเข้าไปเช็คตัวชีวัตรแบบนี้นะคะปรากฏว่า เลิกอัปเดตไปแล้วนะคะ
แล้วก็อยู่ระหว่างปรับปรุงแผนแม่บทก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ยที่มันปรากฏอยู่ใน หนังสือของปีหกสี่เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดมาจากไหนนะคะ
เหมือนเหมือนมันใช่ตามที่เคยสัญญาไว้ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็แผนแม่บทต่างๆหรือไม่นะคะ
เรื่องเรื่องต่อไปค่ะเป็นต่อไปเรื่องที่ท่านนายกพูดทุกปีเหมือนกันเรื่องของการส่งเสริมการกระจายอำนาจค่ะ
ว่าจะต้องส่งเสริมการกระจายอำนาจให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มศักยภาพการถ่ายโอนภารกิจจัดบริการสาธารณะลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็พัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้แล้วก็ประสิทธิผลขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
เรื่องง่ายเลยค่ะก็คือ ชดเชยภาษีที่ดินให้เขาก่อนค่ะ
เรารู้ค่ะว่าจริงๆท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มี ความรักชอบส่วนตัวกับกับการปกครองส่วนท้องถิ่นเท่าไหร่นะคะมันสั่งลำบาก
เมื่อกี้ท่านก็มีพูดแพร่มอยู่ว่าไปสั่งเขาได้หรือเปล่าก็

แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ท่านวิศนุที่เป็นประธานคณะกรรมการกกทนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
มันมีมติออกมาแล้วนะคะว่าต้องชดเชยให้กับปีหกห้า
ในส่วนของหนี้ที่ยังติดค้างอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท

ถ้าท่านนายกต้องการส่งเสริมการกระจายอำนาจจริง
ท่านไม่ควรที่จะยอมให้สำนักงบประมาณตัดรายการนี้เป็นอันดับต้นนะคะ

เพราะว่าทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ทำงบเข้ามาแล้ว
ทางกรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ทำงบเข้ามาแล้วนะคะ
แต่ว่าก็โดนตัดทิ้งไปเฉยเลยนะคะ
เท่ากับว่า ภาษีที่ดินที่ถูกปรับลดโดยรัฐบาล
ก็จะไม่คืนให้เขาจริงๆเหรอคะ

ตอนนี้ต้องใช้เงินสะสมกันวุ่นวาย
แทบจะไม่มีเงินเดือนจ่ายพนักงานกันอยู่แล้วนะคะ
ก็ขอความกรุณาด้วยว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้คืนนะคะ
แล้วก็ถ้าปีนี้จะลองพิจารณาว่าจะลดภาษีที่ดินอีกสักปี
ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับผู้ประกอบการ
แต่ว่าก็ต้องช่วยรักษาสัญญาด้วย
ที่ว่าจะชดเชยหนี้ของภาษีที่ดินในปีก่อนก่อนให้เนี่ย

จริงๆแล้วเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจเนี่ย

ถ้าเราโอนไปพร้อมกันทั้งเงินแล้วก็ทั้งงาน
มันมีงานอีกหลายอย่างที่ทุกวันนี้เนี่ย

ก็แย่งกันทำทั้งกรมชน
ทั้งกรมทรัพย์น้ำทั้งกรมพัฒนาที่ดินนะคะ
โดยเฉพาะกรมชนที่ทำแต่ละแห่งแพงมากนะคะ

แล้วถ้าสุดท้ายเขาทำไม่ได้ยังไงเนี่ย
ก็ให้มา ขอคำปรึกษานะคะให้

ไม่ใช่ว่าห่วงเงินแล้วก็ห่วงงาน

เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน

จากการแถลงข่าวของโฆษกรัฐบาล

เพื่อแก้ปัญหาคนจนให้หมดไป

ในปีหกหกทำไมนะคะ

ว่าตกลงคนจนจะหมดไหม สามสิบ กันยายน หกห้า
ถ้าหมดแล้วมาตั้ง มาตั้งโครงการตั้งงบประมาณไว้ในปีหกหกกันทำไมนะ
ซึ่งจริงแล้วตอนแรกดิฉันก็คิดว่ามันน่าจะจบไปแล้ว
แต่ว่าพอวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
เดินมาทำงานเดินเข้ามาประชุมสภาก็เจอแผ่นพับอันนี้นะคะ
วางอยู่บนโต๊ะพร้อมกับเฉลยว่าจริงแล้วมันมีงานการใช้งบประมาณ
สำหรับการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
แต่ว่าพอมาดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นโครงการที่มันเคยมีอยู่แล้วทั้งนั้นนะคะ
แต่ว่าก็คือพุ่งไปที่เป้าของคนจนที่สภาพัฒน์บอกไว้ว่ามีอยู่หนึ่งล้านคนนะคะ
แต่พอดูลงไปในรายละเอียดอีกก็บางทีก็รู้สึกว่ามันจับแพะชนแกะนะคะ
บางโครงการเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่ได้ค่อยจะเกี่ยวแต่ว่าก็ก็เอามาใส่ในกล่องนี้
อย่างเช่นเรื่องเกษตรแซนด์บ็อกซ์นะคะบอกว่าลดต้นทุนการปลูกข้าว ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว

คะ
จริงแล้วเนี่ยมันนายกพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมคะว่าเราจำเป็นที่จะต้องเดินไปหาประชาชนรายคนเลยว่าคนไหนเป็นคนจนแล้วยื่นเมนูแก้จนให้เขานะคะว่าจะทำยังไงได้บ้าง
เอาจริงๆแล้วมันมีโครงการที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงนะคะตามแผนที่สภาพัฒน์วางไว้นะคะมันมีเกือบเกือบ สองหมื่น โครงการนะคะ
แต่พอเข้าไปเจาะดูรายละเอียดค่ะมันมี สภาพัฒน์คัดมา สี่สิบแปด โครงการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า
แต่มันพุ่งคนละเป้าจริงๆค่ะลองดูชื่อโครงการนะคะนี่คือโครงการสำคัญแล้วนะคะสำหรับการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้านะคะ
แต่ก็คือมันเป็นโครงการที่มันมีอยู่แล้วของหน่วยงานนั่นแหละแต่ว่ามันมาอยู่ในแผนนี้แผนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้ายังไง
ดิฉันคิดว่าได้ไม่กี่เป้าเพราะว่าได้ตามไปแค่ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท เอ่อ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าดูชื่อโครงการแล้วก็ก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่ามันจะพุ่งไปที่เป้าหนึ่งล้านคนนั้นจริงหรือไม่นะคะ
มีอีกหลายโครงการค่ะจากสี่สิบแปดโครงการเนี่ยก็ก็ยังยังงงๆนะคะถ้าดิฉันไม่ได้โกหกดิฉันไม่ได้พูดปดนะ
ก็เอามาแมทช์กับโครงการในงบประมาณปีหกหกแล้วก็เจอจริงๆนะคะ
แล้วก็มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่ามันพุ่งใส่เป้าไหนนะคะ
เรื่องสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของ ประเด็นใหม่ที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาในปี สองพันห้าร้
ก็คือให้น้อมนำแนวทางพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
แต่ว่านายกมอบนโยบายเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเรื่องนี้นะคะแล้วก็ยังเจอปัญหาแบบเดิมๆค่ะ
ก็คือว่าหลายโครงการเนี่ยก็คือมีหลายหน่วยงานทำมากนะคะ
อย่างธนาคารเมล็ดพันธุ์ซึ่งก็คือโครงการเดียวกับที่มีชื่อว่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ
มีห้าสิบเอ็ดหน่วยงานทำ และที่มันแปลกก็คือว่ามันแตกอยู่ในสิบแผนสิบแผนงาน
มีตั้งแต่ยุทธศาสตร์ความมั่นคงไปจนถึงเกษตรสร้างมูลค่าค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยธนาคารเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะทำเพื่อตอบโจทย์อะไรกันแน่นะคะ
แล้วตัวเป้าหมายตัวชีวัตรคืออะไรก็ไม่ทราบนะคะ
จริงแล้วเนี่ยรวมเป็นโครงการเดียวนะคะแล้วถ้าเกิดมีหลายหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบ
ให้หน่วยนั้นเนี่ยทำหน้าที่เบิกจ่ายแทนก็น่าจะมันน่าจะทำได้เช่นเดียวกัน
นะคะ ขอย้ำค่ะ ว่า ว่าปกติแล้วเนี่ยร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเอาสไลด์ลงได้ค่ะ
แต่ละฉบับเนี่ยมันคือการแถลงนโยบายประจำปีของรัฐบาล
มันคือการให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่า
ปีนี้เนี่ยจะมีการดำเนินนโยบายอย่างไรผ่านการใช้จ่ายงบประมาณ
แต่ว่าที่สี่ปีผ่านมาเนี่ยเราไม่เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง
อย่างเป็นรูปธรรมไม่มีการแตะเรื่องของโครงสร้างงบประมาณ

ฉันก็คิดว่างบประมาณของปีหกหกนี้
ในยุคสมัยของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่มันเต็มไปด้วยเบี้ยหัวแตก
เต็มไปด้วยงบแบบมือใครยาวสาวด้าสาวเอา
ไม่ตอบโจทย์ทั้งเฉพาะหน้าแล้วก็โจทย์ระยะยาวของประเทศ
ไม่เอาโจทย์ของประชาชนไม่เอาโจทย์ของผู้แทนราษฎรมาเป็นตัวตั้ง

ท่านก็ยังล้มเหลวที่จะบัญชาการให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยทำเพื่อสนองความต้องการของท่านเองได้เลย
ฉันจึงไม่สามารถรับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เพียงเพื่อที่จะต่ออายุให้กับรัฐบาลได้
ขอร้องว่าอย่าจับประชาชนเป็นตัวประกันค่ะ
แล้วบอกว่าการคว่ำร่างฉบับนี้จะทำให้ประชาชนเสียประโยชน์
บางทีประชาชนอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าถ้าร่างฉบับนี้ไม่ผ่าน
เมื่อสักครู่ท่านนายกพูดเรื่องของการความขัดแย้ง
ท่านอยากยุติความขัดแย้งอยากให้ประชาชนร่วมมือกัน
ทางออกที่ง่ายที่สุดค่ะคือการแก้ไขความขัดแย้งผ่านการเลือกตั้ง
ท่านลองดูสิคะว่าบรรยากาศที่ผ่านมาของการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
มันสร้างความหวังให้กับประชาชนมากแค่ไหน
ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีอย่าเป็นกังวลค่ะ
ถ้าท่านมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทำมานั้นถูกต้องชอบธรรมแล้ว
ก็ให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินท่านผ่านกูหาเลือกตั้งค่ะ